ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลเลย
เขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่อบตแห่งหนึ่งที่จังหวัดอ่างทอง
เป็นข้าราชการแต่ทำไมถึงกงเหล้าเคล้าโอเกะ
ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแดนส์อยู่ในสำนักงานแบบนี้
ให้ดูคลิปกันก่อนแล้วเราตรวจสอบให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะตั้งโต๊ะเหล้าสุราโซดาโอเกะแดนซ์มาครบเลยนะฮะ
นี่ลุกขึ้นเต้นกันสนุกสนานเลยนะครับ
มีทั้งเจ้าหน้าที่หญิงเจ้าหน้าที่ชายนะคุณนะ
เลี้ยงฉลองในสำนักงานอบตแห่งหนึ่งในช่วงเทศกาลฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มันชิลไปไหม
เมื่อคลิปเผยแพร่ออกไปนะครับอย่างที่บอกว่าชาวเน็ตเข้ามาแสงความคิดเห็นแหละ
บอกว่าโหทำไมเป็นข้าราชการใช้พื้นที่สำนักงานในการจัดโอเกะสนุกสนานกันแบบนี้เลยเหรอ
ทำไมไม่กลับบ้านจะเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนเขาได้ยังไงนะฮะ
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้มีข้อกฎหมายบังคับอยู่ว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายผิดกฎหมาย
ตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามไม่ให้ดื่มในสถานที่หรือบริเวณสถานที่ราชการ
ฝ่าฝืนมีโทษทั้งจำคุกและปรับด้วยนะครับ
ทีนี้ครับเราไปพูดคุยกับนี่ฮะประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้ว
ที่จังหวัดอ่างทองนะครับก็คือประหลัดอมรินอิ่มเอม
ประหลัดชี้แจงแบบนี้คุณฟังเอาเองนะคุณนะขึ้นไม่ขึ้นนะ
ฟังนะฮะคือประหลัดบอกแบบนี้บอกว่าพนักงานอบตป่างิ้วเนี่ย
เขาสอบบรรจุได้เป็นพนักงานราชการที่อื่น
ก็เลยจัดงานเลี้ยงส่งพนักงานนั้นกันแต่ว่ากินมาจากข้างนอก
แปลว่าเขาไปเลี้ยงส่งกันข้างนอกไอ้ที่เห็นเนี่ยไม่ได้จัดเลี้ยงกันข้างในนะ
ยังยังไม่จบฮะกระทั่ง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็น
ได้กลับมาที่สำนักงานเพื่อทำการเก็บของที่โต๊ะ

แต่หิ้วเหล้าที่เหลือติดมือเข้ามาจากงานเลี้ยงด้วย
แล้วก็เดินมาพบกับพนักงานอีกกลุ่ม
ที่กำลังจัดเครื่องเสียงอยู่ในสำนักงาน
ไว้สำหรับการประชุม ก็เลยนี่ฮะ ก็ก็เลยนี่ใช้เครื่องเสียง ใช้เครื่องเสียงใน ค่ะ ใช้
การทดลองเสียงใหม่ Test ไมค์แต่ทานโทษคุณผู้ชมคือ test กันคนละเพลงสองเพลงอะฉันtest เพลงหนึ่งอะเธอ test อีกเพลงหนึ่งแบบเนี้ย คือ คือปลัดน่ะยืนยันบอกว่าในคลิปที่เห็นว่าร้องเพลงเนี่ยจริงๆเป็นเพียงการลองเสียงไมค์เท่านั้น ไม่ได้จัดงานเลี้ยงฉลองในสถานที่ราชการ คุณนี่ ลองไหม หรือล องไหม ใช่ เออก็เขาบอกว่าtest ไมค์ไงลองกันคนละเพลงบางคนก็อะสองเพลงอันนั้นคือลองไมค์ส่วนแก้วเห็นเป็นแก้วพลาสติกใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจจะกินที่สำนักงานก็ถือติดมือมาจากข้างนอกแล้วก็เอามาเนี่ยมันถือติดมือมาพอดี
คุณผู้ชมคงมีคำถามว่าเหรอ

ฟังประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้วชี้แจงนะฮะ

เพราะว่าจะเตรียมจัดทำประชุมกันอยู่

ครับผมจะเห็นก็เห็นว่าจะมีแต่ผู้หญิงมีอะไรครับ

ก็เลยนั่น
แล้วก็มีพวกเจ้าหน้าที่อะไรที่ยังอยู่

ก็แต่ว่าถามว่ามีจัดเลี้ยงในสำนักงานไหมอะมันไม่มีหรอกครับวันนี้ว่าเขาไปกินกันข้างนอก
ถึงกลับมา

ถอดคำพูดมาจากท่านประหลัดนะ

จะพิจารณาและคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ

หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีการ

เนื่องจากสอบบรรจุได้งานที่ใหม่
จึงไม่สามารถลงโทษได้นะฮะ

คอมเมนต์เพียบค่ะ ยังไงนะฮะ